สิบหกนาฬิกาห้าสิบสาม นาทีกลับมาติดตามข่าวเย็นไทยรัฐข่าวใหญ่
กรณีที่คนร้ายสองคนสรุปแล้วเป็นชาวต่างชาตินะ
ไปยิงผู้ชายชาวต่างชาติเหมือนกันที่ยิงไปเกือบยี่สิบนัด
ใหญ่ไม่ใหญ่แล้วครับวันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ภูเก็ตเลยนะฮะไปคลี่คลายคดีนะครับ
ที่ชายชาวอินเดียแต่สัญชาติแคนาดานะถูกยิงนะฮะ
ที่เป็นข่าวตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปกับใครบ้างล่ะไปกับพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใหญ่ไหมครับคดีนี้ใหญ่ครับ
ไปภูเก็ตฮะไปประชุมร่วมกับชุดคลี่คลายคดีฆาตกรรม
ที่ตะบนราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จากการสืบสวนเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุที่ผู้เสียชีวิตถูกยิงเนี่ย
ขัดแย้งธุรกิจผิดกฎหมายแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ยืนยันแล้วว่าไอ้คนยิงสองคนเนี่ยเป็นชาวต่างชาติแน่นอน
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบสวน
มาดูประวัติหน่อยครับนะฮะประวัติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ท่านผบตรให้ข้อมูลเองบอกว่าซิงแมนดีฟเนี่ยคนนี้อายุ สามสิบสอง ปี
ชื่อเดิมคืออมริตซิงสินทุชื่อเล่นชื่อจิมมี่
เป็นคนเชื้อชาติอินเดียแต่สัญชาติแคนาดา
มีฉายาที่เป็นภาษาไทยคือไอ้หน้าบากไอ้หน้าบากมีที่มา
เพราะหน้าของเขาเนี่ยมีรอยแผลเป็นอยู่บนนั้น
ทำธุรกิจอะไรบ้างฟังแล้วจะโอ้โห
ธุรกิจในวงการมาเฟียเรียกค่าคุ้มครอง
จากการตรวจสอบกับทางการแคนาดานะครับ
ข้อมูลบอกว่าผู้ตายเนี่ยเกี่ยวพันกับองค์กรอาทยากรรม
ก็เลยในประเทศในประเทศปั๊บถอนสัญชาติแคนาดา
อ้าว แล้วตอนนี้สัญชาติอะไรตกลง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
แล้วถือพาสปอร์ตปลอมแล้วถือพาสปอร์ตปลอม
แล้วเข้ามาในราชอาณาจักรไทยยังไงเนี่ย

เข้าไปตัวติดครั้งแรกวันนี้๒๗ธกรรมหลายจริงไหม
ติครั้งแรกอะ วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราจริงไหม นะครับแต่
ตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่นะครับแต่ว่า จะอะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่นะคือคือว่าเราก็ยังมั่นใจนะครับว่า ข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้มันมันมันถูกต้อง
คุณผู้ชมติดตามคดีนี้ไปนะครับ
ผมบอกเลยว่าคดีนี้มันเหมือนที่คุณผู้ชมดูในหนังหนังพวกมาเฟีย
แล้วก็หลังก่อเหตุของคนร้ายที่บ้านร้าง
แล้วก็บนพื้นทรายจุดที่คาดว่าเป็นที่กบดาน
อยู่ครึ่งเดือนว่างั้นเถอะจ่ายได้สบายมากค่าเช่าเดือนละแสน
ขับรถเข้าออกวันละเป็นสิบรอบมีเพื่อนสาวชาวต่างชาติสองคน
กระเป๋าเฉพาะกระเป๋าเนี่ยราคาหลายล้านบาทโทรศัพท์มือถือมีสามเครื่อง
รถก็ใช้รถเช่าป้ายแดงไอ้คันที่มาจอดก่อนที่จะถูกยิงนั่นแหละฮะ
ตำรวจก็เลยเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
คุณผู้ชมครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาชุดสืบสวนภาคแปดเชิญทีมสืบสวนภาคแปด
เรียกเพื่อนชาวแคนาดาของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำสองคน
แต่เพิ่งทราบนี่แหละว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยใช้พาสปอร์ตปลอม
มาสมัครเป็นสมาชิกฟิตเนสนะครับจากนั้นก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรมากไปกว่านี้
ชุดหนุมานนี่เอาละดูชุดเราบ้างชุดหนุมานร่วม
กับทีมไล่ล่านะครับ จัดกำลังคอมแมนโดนะฮะแล้วก็ชุดสืบสวน
มือดีของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะออกสืบ
สวนข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งชาวต่างชาติที่อาจจะแอบแฝงที่
อาจจะกบดานอยู่ในภูเก็ตอยู่ในประเทศไทยซึ่งมัน
อาจจะเชื่อมโยงไปถึงตัวมือปืนสองคนนี้ได้
เมื่อกี้ที่วิ่งอยู่ชายหาดเนี่ยฮะ
อะเรื่องนี้ก็ตามกันต่อนะคะ ส่วนเรื่องนี้